ร้อนแบบกลับมาแทนน้ำผักลอกเลยค่ะ
เพราะว่ามันอยู่สูงมันอยู่ใกล้พระอาทิตย์เลย
แต่ว่าก็โชคดีที่เวลาได้ขึ้นไปที่สูงก็

ของความใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยด้วยที่แบบว่าในละครมันต้องมีอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ครับใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็นภาพในฉากเป็น ภาพใน ฉากค่ะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นแบบว่าช่วงที่จะได้รักกัน

ใช่ อย่างคลิปที่แบบมีอุ้มขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็ฟิน อ๋อ จริงๆคือไม่ต้องบิวเยอะใช่ไหมคะ ด้วยหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างงี้

ข้อที่แบบเราต้องคำนึงเสมอก็คือว่าพี่แอนจะบอกนะว่าเราเล่นละครมาด้วยกันเยอะแล้ว
เพราะฉะนั้นความที่มันลงล็อกมันอาจจะเป็นจุดบกพร่องสำหรับเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นพี่แอนจะบอกว่าเอออย่าลืมนะว่านี่คือเจ้าหญิงนี่คือทหาร
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความใกล้ชิดมันมันต้องมีระยะเสมอ
ไม่ว่าจะเป็นการจับมือการเข้าใกล้กันอะไรอย่างนี้
อาทิตย์ขึ้นตีห้า ลงประมาณสี่ ตีห้าแล้วก็ สามทุ่มครึ่ง

ใช่ค่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่แบบสลับ เอ้ยที่สลบโดยที่ไม่อาบน้ำ

ไม่มีเวลาไปไหนด้วยกันเลย อืม

น้อยแสดงว่ามี ก็ไปไป

เมือง high resource เป็นเมืองที่แบบมีทรัพยากร มั่งคั่งอะไรเงี้ยก็สวิตสวิตเซอร์แลนด์ก็ถือว่า
ลงตัวที่สุด อือฮึ เห็นว่าระหว่างถ่ายทำเจอพายุหิมะด้วย เป็นใช่ครับเป็นช่วงที่แบบ เหมือนกับกำลังจะเก็บของพอดีแหละ เรา อยู่
แล้วหิมะลูกเห็บอะครับตกมาพอดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ทาง ทีมงานฝรั่งเขาก็บอกว่า
เดี๋ยวจะอันตรายเดี๋ยวจะมีทั้งฝนทั้งพายุทั้งฟ้าผ่า

มีอุปสรรคอะไรไหม ตอนนั้นกลัวไหมคะ?
กลัวไหมเราแบบบ้านนอกเราไม่เคยเราแฮปตก เรา happy สิครับ
ไม่กลัวแต่ลูกมันใหญ่มากอะ มันเจ็บ ใช่ใช่

ใช่ค่ะ แต่ว่าไม่มีอะไรเนอะเราเราเขาบอกเราก็ออกกันเลย
อีกอันหนึ่งบอกว่าในกองมีฝึกคลาสโยคะกันค่ะหลายคน
นั่นก็เป็นช่วงที่เป็นช่วงที่อินดี้กับพี่โยถ่ายกันอะไรอย่างนี้
ผมก็มีโอกาสว่างก็เลยแบบ
พี่แอนก็ชวนว่าเออมาทำท่าโยคะถ่ายกันหน่อยอะไรเงี้ย ก็ก็กดจะที่
เขาจะได้เห็นแบบนั้นก็นานเหมือนกันครับล้มอยู่หลายครั้ง
คือเหมือนพี่แอนชวนทำอะไรอย่างนี้เพราะเขาชอบทำอยู่แล้วอะไรอย่างนี้

อยู่ฐานล่างเป็นไงคะความรู้สึก ก็
เกรงใจด้วยครับแล้วก็เป็นห่วงชีวิตของพี่แอนด้วยครับผม
ไม่รู้ว่าทำให้พี่แอนแบบอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
จริงเราแบบเล่นอะไรอยู่แล้วหรือเปล่าหรือยังไง ผมก็
ก็ที่ไปเล่นโยคะก็เพราะว่าพี่แอนชวนนี่แหละครับผม
ก็เออวันนี้มันก็เป็นการออกกำลังกายที่ค่อนข้างดีมาก
แล้วก็เวลาแบบ ปวดเส้นปวดอะไรอย่างนี้เหมือนไปยืดไปอะไรอย่างนี้
มันก็หายได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ยาวิ

ลงลายกินนารีของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ ครับตอนนี้คือ confirm ว่าเป็นเราแล้วใช่ไหมครับ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็หลังจากที่ปิดกล้องทั้งสองเรื่องก็จะน่าจะได้เริ่มกันแล้วค่ะปีนี้เริ่มปีนี้ค่ะ
ตอนแรกคือมีชื่อของแต้วเข้ามาด้วยครับ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นการแย่งงานกันระหว่างสองนางเอกหรือเปล่าครับ
คือทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับพี่อ๊อฟกับพี่แดงอยู่แล้ว

ทำไมถึงเลือกเราเล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก
ระหว่างการทำงานกับพี่ออฟกับเรา เอ่อ
หนูยังไม่ได้คุยกับพี่อ๊อฟค่ะ

ครับ อะของพี่แบร์ด้วย You Come From ก็ตกลงว่าเป็นเรากับ
ครับผมตามที่พี่หน่องได้แจ้งไปเลยครับผมก็
ก็เอ่อยังไม่ได้มีการ
ไม่ได้มีการเรียกเข้าไปคุยในเรื่องบทเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ว่า พอได้ทราบว่าเป็นเรื่องอะไร

ก็คงจะต้องไปดูบ้างนะครับว่าว่า
ที่เขาเล่นไว้ที่แบบอะไรอย่างนี้มันมีส่วนไหนส่วนดีที่เราเก็บมาใช้ได้บ้างอะไร

มีเรื่องของแบบที่แบบว่าคนเกาหลีเขาก็ ต้องดูอะไรอย่างนี้
ว่าจะเป็นเรื่องของบทที่เราเขียนด้วย
ผมว่าก็อาจจะต้องแชร์กันกับทางนู้นมั้ง
ผมจริงผมก็ไม่ค่อยทราบรายละเอียดอะไรมากนัก
แต่ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็อาจจะมีความแบบน่าท้าทายในตัวเรานะ
อะไรอย่างเงี้ยอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คนจะมอง

เรื่องที่เป็นซีรีส์ของเกาหลีจริงอันนี้เราก็ยังไม่เคยดู

ตอนนี้ยังกดดันกับเรื่องที่ถ่ายทำอยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเรื่องที่กำลังจะเข้ามายังยังยังไม่เท่าไหร่ครับผมครับผม ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง